มีอีกหนึ่งข่าวที่เราเองก็เกาะไม่ปล่อยเหมือนกันนะคะ
สำหรับเหตุคดียิงกันตายกลางกลางกรุงที่บ่อนที่พระรามสามนะคะ

คุณชูวิทย์เนี่ยโอ้โหข้อมูลออกมารายวันเลยนะคะ
ออกมาแฉว่ามีนายตำรวจยศพันตำรวจโทชื่อเล่นย่อว่าซอโซ่
รู้จักกันดีมีเข้ามาเกี่ยวข้องมีเอี่ยวเรื่องนี้อะไรยังไง
แต่เบื้องต้นคุณผู้ชมที่หลายคนติดใจสงสัยก็คือว่า

และแล้วกล้องวงจรปิดมันหายไปไหนอย่างไรคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตนะมีคนยืนถ่ายคลิป
แล้วก็มีคนอยู่ในบ่อนที่เกิดเหตุเนี่ยเยอะมากนะคะ
ลักษณะก็คือกำลังขนย้ายสิ่งของอืม
นี้คือบ่อนที่เรารู้จักกันว่าเป็นบ่อนเฮียตี้
ที่อยู่ย่านพระรามสามที่เพิ่งเกิดเหตุยิงกันตายไป

ช่วยกันขนย้ายของอุปกรณ์การเล่นพนันโต๊ะเก้าอี้
อุปกรณ์ต่างที่อยู่ภายในบ่อนทั้งหมด
คือในคลิปเนี่ยความยาวประมาณสักสองนาทีจับภาพไว้หมดเลย
ตั้งแต่ไล่ยกของที่อยู่ในบ่อน
ยกของนอกห้องจนถึงในห้อง
มีชายชะกันหลายคนนะสารวนอยู่กับการหยิบของยกของ
สอบถามกันใหญ่อันนี้อะไรกระเป๋านี่ของใคร

และที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมคะด้านบน

เห็นกล้องวงจรปิดเพียบ

เอาพูดตรงนะคะถ้าเปิดเป็นบ่อนจริง
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไม่มีกล้องวงจรปิด
เพราะเจ้าของบ่อนเองก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่ามีการโกงมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย

กล้องวงจรปิดเยอะมากนะคะอะไรด้วยนะ
แล้วก็เห็นภาพเรามีคนปีนบันไดขึ้นไปเอาสกรูจะไปไขถอดกล้องวงจรปิดออกมา

เหตุการณ์คลิปนี้ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ศพถูกยิงตายตรงไหนก็นอนตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
เดินไปหยิบของหยิบโต๊ะยกของถอดกล้อง

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพที่คุณชูวิทย์เอามาให้ดู
ทั้งหมดจากโต๊ะห้าตัวใช่ไหม

เพราะศพตายคาโต๊ะค่ะครับเลยย้ายไม่ได้แต่นอกนั้นน่ะ
ย้ายของออกไปหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทภัคพงศ์
พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบานพบชนออกมาแถลงใช่ไหม
ว่าไม่มีกล้องวงจรปิดอยู่ในอาคารนี้เลย คนก็โอ้โห ท่าน
ท่านไม่เห็นเฉยหรือเปล่า มันไม่มีจริงเหรอ
ในคล้งในคลิปอะไรคนเขาเห็นกันเยอะมากเลยนะ เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยอะ
ไม่ถามพบชนก็ได้ไปถามกับนายกแล้วกัน
พลเอกประยุจันทร์โอชาบอกว่าไม่พอใจเหมือนกันนะเรื่องนี้
ว่ามันไม่มีไม่อะไรยังไงแบบไหนสั่งการให้ตำรวจไปตรวจสอบเรื่องนี้
เพิ่มเติมแล้วว่าใครเป็นคนถอดออกไป
ส่วนพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ถูกมอบหมายให้ดูแลคดีนี้ดูแลการสอบสวนนะคะ
บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
จะไปสอบปากคำพยานที่ได้รับบาดเจ็บที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
แล้วตำรวจก็จะตรวจสอบในทุกประเด็นที่สังคมสงสัย
เรื่องที่ว่าใครถอดกล้องวงจรปิดไป
ใครคือคนที่ขนย้ายของหลบหนี
ตอนนี้มีการประสานฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ติดตามข้อมูล
แล้วก็รวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ
จะมีการแยกคดีที่เกิดขึ้นให้ชัดเจน
คือกรณีฆ่ากันตายคือยิงกันตาย
และกรณีการเปิดบ่อนพนันว่ามีจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้รับการประสานจากนายบอย
กาดของบ่อนซึ่งเป็นลูกน้องเฮียตี้
ที่คิดว่าน่าจะเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงนายถาวรหนึ่งในสี่ศพเนี่ยแหละค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วเรื่องพันธุ์ตำรวจโทอักษรย่อซอโซ่เนี่ย
ที่บอกว่ารู้จักผัวพันมีส่วนเอี่ยวอะไรอย่างนี้
รู้สึกยังไงเพราะว่ายศก็พลตำรวจพันตำรวจโทเหมือนกันนะ
เรื่องนี้รองพบชนบอกว่าก็ไม่ได้หนักใจอะไร
ทีนี้ถามว่าประเด็นพันธุ์ตำรวจโทอักษรย่อซอโซ่มาจากใคร
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะอดีตนักการเมืองและนักธุรกิจ

ออกมาแฉค่ะเกี่ยวกับเรื่องบ่อนพนันออนไลน์

คุณชูวิทย์พูดเรื่องบ่อนมานานมากถึงมากที่สุดแล้วนะคะเนี่ย
คุณชูวิทย์เอาภาพมาแฉแล้วก็บอกเลยว่า
บ่อนนี้ตอนนี้บ่อนในเมืองไทยมันกำลังเข้าสู่วงการบ่อนออนไลน์แล้วนะ
เพราะเล่นได้ทุกที่มีการจ่ายสวย
เงินเนี่ยมหาศาลเลยสูงกว่าบ่อนเฮียตี้ที่เกิดเหตุเป็นสิบสิบเท่า
คุณชุวิตบอกว่าบ่อนพนันออนไลน์ในเมืองไทยตอนนี้

ชื่อเล่นย่อซอโซ่ตำแหน่งเป็นสารวัตร
นายตำรวจคนนี้เนี่ยคนเขารู้จักกันทั้งวงการพนันออนไลน์แล้วค่ะ
ก็อยากให้ผอบตรปรามลูกน้องหน่อย
ไม่ใช่มาเปิดตัวเป็นเจ้ามือเจ้าบนเจ้าโต๊ะอะไรอย่างนี้เอง
คุณชุวิตบอกด้วยนะคะว่านายตำรวจคนนี้เขามีแพลนนะ
เขาตั้งใจซื้ออาบอบนวดแห่งหนึ่ง
คือรวมทั้งบ่อนกาซิโนบ่อนพนันออนไลน์แล้วก็อาบอบนวดไว้ในที่เดียวกัน
ไว้บริการซึ่งที่คุณชูวิทย์รู้เพราะอะไร
เพราะพันธุ์ตำรวจโทอักษรย่อซอโซ่คนนี้ติดต่อคุณชูวิทย์เข้ามา

นี่แหละค่ะต้องตามกันต่อต้องเจาะให้ลึกแล้วต้องถอนรากถอนโคนนะ
จะเอายังไงบ่อนจะไม่ให้มีในเมืองไทยเมืองพุทธเลย
หรือจะทำมันถูกกฎหมายไปเลยจะได้จบปัญหาเรื่องนี้ไปเดี๋ยวรอดู
ล่าสุดเหมือนคุณชีวิตจะโดนตำรวจเรียกไปสอบประคำด้วยนะ

เรียกผมทำไมทำไมไม่เรียกคนไปถอดกล้องไปสอบปากคำ
ถูกคุณชุวิตก็พูดอย่างนี้บอกไอ้คนที่มันขึ้นปีนบันไดไปถอดสกรูนั่นน่ะ

อันนี้คุณชุวิตก็โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คแกนะคะ
ส่วนช่วงสายวันนี้ครอบครัวของนายถาวร

ก็มาเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายถาวรนะคะ

ตั้งใจเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเกิดที่จังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งครอบครัวก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูปเพื่อทำพิธีค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีก็เสร็จสิ้น
แล้วครอบครัวนายถาวรก็ขึ้นรถยนต์กลับออกไปทันที